เกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะคุณช่วงประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมา
ตรงถนนวิภาวดีรังสิตค่ะเป็นนุ่มวิศวกร
จริงเพิ่งเริ่มอาชีพวิศวกรนะอนาคตไกลด้วย
ปรากฏว่านัดกับแฟนสาวไว้ว่าจะไปรับสุดท้ายไม่ได้ไปรับแฟนสาวค่ะ
เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปชนกับเสาป้ายบอกทางจนเสียชีวิตเลยค่ะ
แล้ววินาทีที่ครอบครัวมาเจอร่างของผู้ตายนะร้องห่มร้องไห้ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมทั้งแม่และแฟนสาวร้องไห้แบบใจจะขาดเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุอยู่ตรงถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาออก
ในช่องทางคู่ขนานตรงหน้าสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก
แขวงสามเสนในที่เขตพญาไทเนี่ยนะคะเกิดขึ้นเนี่ยตอนประมาณเที่ยงคืน
โดยตำรวจสนสุธิศาลแล้วก็แพทย์จากโรงพยาบาลรามาธิบดีปอเต็กตึง
ก็ไปตรวจสอบค่ะมอเตอร์ไซค์สีแดงคันนี้
ที่ล้มอยู่ในช่องทางขวาของถนนเนี่ยนะคะตัวถังดูสิตัวถังด้านขวาเนี่ยเป็นรอยครูด
แล้วก็คอนโซลรวมถึงคันบังคับด้านหน้าเนี่ยแตกเสียหาย ครับ
ห่างจากรถมอเตอร์ไซค์ไปไม่กี่เมตรค่ะคนขี่มอเตอร์ไซค์นอนอยู่
นอนแบบเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะก็คือนายสุธีขาวสบายอายุยี่สิบแปดปี
ที่ผ้าขาวคลุมอยู่นอนคว่ำหน้าแล้วเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก
จากบริเวณใบหน้าศีรษะ ผู้ตายเนี่ยใส่หมวกกันน็อกอยู่ด้วยนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบร่องรอยบาดแผลตามร่างกาย
บริเวณใบหน้ายุบคอหักแขนหักแล้วที่ตัวเนี่ยตรวจสอบดู
เจอแบบแปลนก่อสร้างเจอเอกสารประจำตัว
เพราะว่าผู้ตายประกอบอาชีพวิศวกร

ใช่ค่ะอายุยี่สิบแปดเท่านั้นเอง
แล้วห่างจากจุดที่เกิดเหตุก็เจอเป็นเสาป้ายบอกทาง
ที่อยู่กลางถนนเนี่ยมันมีร่องรอยการถูกเฉียวชน
เหล็กนี่เบี้ยวเลยนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
นี่ค่ะก็เจ้าหน้าที่คาดว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์อาจจะไปเฉียวชนเสาตรงจุดนี้
แล้วก็ล้มเสียชีวิตนะคะ แม่แล้วก็แฟนสาวรวมถึงญาติเนี่ย ครับ
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุก็ร้องห่มร้องไห้
ต้องช่วยประถมพยาบาลแม่แฟนสาวก็ให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ

เพิ่งเลิกจากไซส์งานก่อสร้างในพื้นที่ศรีนครินทร์
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจะมารับเธอที่ลาดพร้าว
ซึ่งนัดหมายกันแล้วว่าแฟนนุ่มจะมารับ
แต่เอ๊ะฝั่งผู้หญิงบอกว่าทำไมหายไปนานจังเลยอะ
จนมารู้เนี่ยเพราะว่าเจ้าหน้าที่โทรติดต่อมา
แล้วก็เพิ่งรู้ข่าวเธอน่ะทำใจไม่ได้เลยนะคะ

แฟนนุ่มเพิ่งเรียนจบวิศวกรเริ่มงานได้ไม่นานเอง
แล้วจู่มาประสบอุบัติเหตุแบบนี้

แล้วเดี๋ยวจะไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปดูซิจังหวะของการเกิดอุบัติเหตุเป็นยังไง
แล้วก็ให้มูลนิธิป่อเต็กตึงเนี่ยนะคะ
นำศพส่งโรงพยาบาลรามาธิบดีเพื่อชนะสูตร
แล้วก็ให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
ระวังกันด้วยนะฮะเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ